ขณะที่ทีมนักปั่นนครเพชรนครบาลเพชรบูรณ์เจ็ดนะคะคว้าแชมป์สนามแรกจากการแข่งขันจักรยานแรลลี่ห้าจังหวัด
คว้าเงินรางวัลไป สองหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนะคะ
ซึ่งสนามต่อไปค่ะจะแข่งขันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
การแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ
ส่วนเทปบันทึกการแข่งขันค่ะสามารถชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาเที่ยงคืนค่ะ